ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะจัดคอนเสิร์ตเขาต้องจัดแบบ
สนุกสุดเหวี่ยงมากเขาจัดแบบเก๋มากนะคะ
เขาปิ๊งไอเดียสุดเก๋จัดคอนเสิร์ตตามคอนเซ็ปต์
กรี๊ดสุดเสียงริมระเบียงก็ได้

ศิลปินเนี่ยเขาร้องอยู่บนเวทีส่วนคนดูอยู่ห้องใครห้องมัน
แต่เขาออกมาโยกริมระเบียงเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ความแออัดตรงหน้าเวทีนะคะ
ซึ่งงานนี้ศิลปินอย่างโอปาวีโบกี้ไลออนและโซอี้บอยก็จัดเต็ม
โชว์สนั่นจนเวทีสะเทือน
ฟังหนุ่มโอมปาวีพูดถึงงานเก๋นี้กันหน่อยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยครับคือเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่แบบได้มาเล่นคอนเสิร์ต
ตรงริมระเบียงแล้วก็แบบว่าไม่มีคนดูอยู่ข้างหน้า
เขาจะกรี๊ดยังไงเราจะมองใครดีอยู่ห้องไหนอะไรแบบนี้ครับ
ซึ่งบอกว่าสำหรับผมคิดว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น งานที่ดีเหมือนกันนะสำหรับ
งานเดียวกันนี้ค่ะเจอนักร้องสาวโบกี้ไลออนเอง
แล้วก็อ้างว่าเป็นคนแต่งเพลงให้โบกี้ทั้งหมด
ด้วยความเป็นโบกี้ไงเป็นคนกวน
เลยบอกว่าพี่แต่งเก่งมากขอชื่นชมแต่ไม่ใช่แต่งเพลงนะแต่งเรื่องค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่หยุดนะยืนยันว่าแต่งเพลงให้โบกี้อ้างโน่นอ้างนี่
คล้ายคนเพอร์เจอร์จนโบกี้ต้องเอาหลักฐานมาโชว์ว่าเพลงที่พูดถึงทั้งหมดเนี่ยเธอแต่งเองร้องเอง
ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอก็ไม่คิดจะเอาเรื่องนะแค่โพสต์ขำให้โซเชียลรู้ก็เท่านั้นเองค่ะ
ทักมาประมาณว่า สวัสดีครับผมเป็นคนแต่งเพลงให้คุณ เราก็เลยแบบอุ๊ยอยากรู้จังเลย
อยากรู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วก็ถามอะไรมาเราก็ตอบเรื่อยอยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไรต่ออะไรอย่างนี้
เพราะว่าจริงเราก็รู้อยู่ว่าเพลงเพลงเราแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่าเออเขาแต่งเพลงมาตั้งแต่สามปีที่แล้ว
แล้วพอดีตอนนี้ติดต่อคนที่ให้เพลงมากับโบไม่ได้เลยโบก็อ๋อค่ะแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะเวลาแต่ง
เราก็แบบเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบขำก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนดูว่าแบบน่ารักเป็นเรื่องตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสเพราะคนรู้อยู่แล้วว่าเราแต่งเอง ใช่ค่ะ เออนะ
ถ้าจีบแบบนี้ฉันก็ไม่ไหวนะคุณผู้ชมนะ